พี่โอ๊ตหนู
มาข้างนี้มาข้างนี้ นี่แกชอบมาโยนเข้า อะไรอะ
เนี่ยมันจะมีห้อง เนี่ยพังหมดเลย มัน ฝ้าเพดานฉัน มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
มันชื้น เนี่ยมีมีกระถางต้นไม้ โอ้โห บอกแล้วถ้าเปิดมันก็เป็น
น่าจะวันนี้ไม่เสร็จอะ โอ้โห คือคือเขาออกมาได้ยังไงอะ
น่ะสิฮะคือสงสัยเจ้าของห้องอะโอ้โห
ใช่ไหม คือไม่ต้องจินตนาการถึงกลิ่นนะ
แล้วก็สัตว์นะครับที่อาศัยอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มีทั้งนะครับ
หนูแมลงสาปโอ้โหยั้วเยี้ยครับคุณผู้ชมครับ

คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยขยะถึงเพดานนะคะ
ตั้งแต่พื้นถึงเพดานเปิดประตูห้องมาเนี่ย

คือคุณน้ำหวานเป็นเจ้าของหอพักสตรีแห่งนี้นะฮะ
บอกว่าเป็นหอพักหญิงก็คืออย่างที่บอกนะ

คนที่เช่าห้องเนี่ยอยู่มาสิบกว่าปีแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่งจะหายหน้าหายตาไปสักประมาณปีกว่าเอง
ปกติก็คือจ่ายค่าเช่าทุกเดือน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

อันนี้คือเป็นห้องพักนะครับ
คือทีนี้ด้วยความที่ขยะมันล้นห้องฮะ

สุดท้ายเนี่ยตัดกุญแจเข้าไปเลย

อย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับนอกจากขยะแล้ว
กองทัพแมลงสาปนะครับมีหนอน
ยั้วเยี้ยหนูนี่ไม่ต้องพูดถึง นะฮะอยู่กันหลายครอบครัวครับ ไม่ต้องพูดถึง
ผู้เช่าเนี่ยคือยัดขยะเอาไว้บนฝ้าก็มี ตู้ก็มีนะ นะครับ โอ้ตาย ค่ะ
ซอกทุกมุมนะครับที่เก็บขยะได้ขอเก็บหน่อย
คือถ้าเอาขยะมีความพยายามจะเอาขยะไปยัดไว้บนฝ้าเนี่ย

เรียกจะถามคำถามเดียวกันเป๊ะเลยว่าห้องขยะส่วนกลางมันอยู่ไกลมากเลยเหรอฮะ
ด้วยความเคารพนะฮะสำหรับผู้หญิงที่เช่าห้องนี้ครับ
ทางเจ้าของเขาบอกว่าสวยเลยนะคือไม่ใช่หน้าตาดีธรรมดานะฮะ
ตัดจับแล้วสวยเลยโอเคแต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกถูกไหม
อายุประมาณสี่สิบนะครับ
จากบัตรพนักงานที่เจอในกองขยะเนี่ยหน้าที่การงานน่าจะดีด้วย
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้อยากให้มาคุยกันหน่อย
เพราะว่าจะไปหาใครมาเช่าต่อฮะห้องสภาพแบบนี้ถึงจะทำความสะอาดแล้วก็ตามนะครับ
ทางเจ้าของห้องพักครับตอนนี้เอาขยะออกมาหมดแล้วครับ
ใช้เวลาสามวันของบางอย่างไม่สามารถใส่ในถุงได้แต่ว่าส่วนที่ใส่ได้
คุณน้ำหวานบอกว่ารวมๆแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบถุงเท่านั้นเองฮะ นะครับก็แต่ว่าสิ่งที่ยังกำจัดไม่หมดก็คือกลิ่นเหม็นเน่าครับโอ้นี่ เขาทำจนแบบว่า เนาะอืม แต่ อ๋อค่ะ คงต้องฆ่าเชื้อเลยแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับเนาะ มันมีหมักหมมอยู่

นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ใช่ของทั้งคอนโดของทั้งหอพักทั้งปีนะนี่ห้องเดียว
ห้องเดียว เออนะครับ สงสารเจ้าของหอเลยเจอแบบนี้
คุณผู้ชมครับมีเสียงสัมภาษณ์ครับ
เปิดเข้าไปก็คือมันมันล่วงลงมาหมดเลยไม่ใช่อะไรนะขยะขยะทั้งหมดเลยอะ
คือสูงสูงท่วมเพดานอะพี่เขาเขาเหมือนเขาเก็บมาทั้งถุงขยะอะพี่
เหมือนเขาลากลากทั้งถุงขยะทั้งถุงขยะเข้ามาเก็บมาเก็บ
แล้วมันก็จะมีแบบพวกหนอนพวกอะไรต่ออะไรที่มันตายแล้วเกิดใหม่
ฟักแล้วเกิดใหม่อีกอะไรเนี่ยพี่แล้วมันเหม็นมาก
ส่วนด้านบนฝ้าเราเราก็นึกว่ามันจะยังยังไม่ไม่ไอ้นี่นะ
พอเปิดเข้าไปปุ๊บคือขยะทั้งหมดเลยเต็มฝ้าทั้งหมดเลย
ตู้เสื้อผ้าเราเรามีไว้ให้ดีๆเขาถอดฝาตู้ออก
แล้วเขาก็เอาขยะเข้าไปยัดเข้าไปอีก
อยากถามเขาอย่างเดียวคือเพราะเพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้
เธอทำทำไมอะมันมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากคุยกับเขาอะอยากให้เขามามาติดต่อเราอะ คืบหน้าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังนะเพราะว่าอยาก ค่ะ
รู้เหมือนกัน นะครับว่าตอนออกมาเนี่ยนะครับ คือคือออก มายังไง คืออาจจะแบบว่าค่อยๆทิ้งใช่ไหมจนกระทั่งมัน เข้าไปไม่ได้แล้วอะนะครับก็เลยปิดประตูไว้เลยไม่กลับมาละนะครับ โอ้ โห เออ นะคะ นั่นน่ะสิออก มายังไง อืม โอ้โฮ อันนี้ คือ อันนี้คือพีกสุดแล้วตั้งแต่เคยเห็นมานะคะ
เต็มไปทุกอนูจริงๆนะคะ ใช่ผมนึกถึงตอนทำความสะอาดนะที่เขาบอกว่ามีทั้งหนูแมลงสาบเลยนะเออ มันคงจะวิ่งแบบสนุกเลย นะคะ นะคะค่ะ
ยังไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ค่ะครับ